เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเนรคำเพราะว่าอย่างที่คุณพิรวัตรบอกไปว่า
เจ้าหน้าที่ที่สหรัฐอเมริกาควบคุมตัวได้แล้วก็เตรียมส่งกลับมาดำเนินคดีที่
ประเทศไทยจะพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปสมัยที่เป็นหลวงปู่เนรคำพระดังในพื้นที่ภาคอีสานตอนนั้นโอ้โหใช้ชีวิตหรูหราฟุ่มเฟือยรวยมากนะคะเดี๋ยวเราไปดูเรื่องนี้จากรายงานพิเศษค่ะ
ภาพเณรคำหรือนายวิรพลสุขผลเมื่อครั้งยังครองสมณเพศนั่งเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวสวมแว่นตาราคาแพงใช้โทรศัพท์มือถือและกระเป๋าแบรนด์เนมยังคงเป็นที่จดจำของผู้คนหลังถูกเผยแพร่สู่โลกออนไลน์เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก กลายเป็นข่าวดังและถูกวิพากษ์วิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสม
โดยมีสถานภาพเป็นผู้หลีภัย
แต่ก็ยังปรากฏภาพทำกิจนิมนต์แบบสงฆ์ในสหรัฐอเมริกาอย่างต่อเนื่อง
ล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมา
เขายังคงแต่งกายคล้ายพระสงฆ์
แต่ที่แตกต่างไปคือสวมเสื้อและนุ่งผ้าคล้ายสบง
ระบุพิกัดอยู่ที่รัฐฮาวาย
เพราะถือเป็นคดีที่ประชาชนให้ความสนใจ
กระทั่งวันนี้จึงประสบความสำเร็จ
จากความร่วมมือของเจ้าหน้าที่สหรัฐอเมริกา
ซึ่งยืนยันมาว่าสามารถควบคุมตัวเนียนคำได้แล้ว
ขณะนี้อยู่ระหว่างรอขั้นตอนการส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดน
ที่ผ่านมาเนรคำถูกสื่อและคนเคยศรัทธา
เปิดเผยถึงพฤติกรรมอื้อฉาวมากมาย
เช่นข้อหาฟอกเงินและหลีกเลี่ยงภาษีรถหรู
ข้อหากระทำชำราวเด็กหญิงและพรากผู้เยาว์
เสพยาเสพติดใช้วุฒิการศึกษาปลอม
ว่าจบดรจากมหาวิทยาลัยสันติภาพโลก

แสดงอภินิหารโดยอ้างว่าได้เข้าเฝ้าพระอินทร์
จากประวัติที่เล่าขานต่อกันมาระบุว่า
เนรคำเริ่มปฏิบัติธรรมด้วยการนั่งสมาธิ
เดินจงกรมนอนในป่าช้ามาตั้งแต่อายุ หก ปี
ที่บ้านเกิดในจังหวัดอุบลราชธานี
เมื่ออายุครบ สิบห้า ปีได้บรรพชาเป็นสามเณร
ระหว่างนั้นได้เดินทางจาริกทุดงไปยังสถานที่ต่างๆ
กระทั่งวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม ปี สองพัน
เข้าพิธีอุปสมบทเป็นพระภิกษุ
ที่วัดป่าดอนธาตุจังหวัดอุบลราชธานี
ได้รับฉายาว่าชัตติโก

ที่วัดป่าขันติธรรมจังหวัดศรีสเกต
และได้รับตำแหน่งประธานสงฆ์
เนรคำถือเป็นพระชื่อดังของภาคอีสาน
มักอ้างตัวว่าบรรลุอรหันต์
เป็นผู้เขียนหนังสือชาติหน้าไม่ขอเกิด

และเหตุที่เรียกตัวเองว่าหลวงปู่
เพราะรวมกับอายุในชาติที่แล้ว

ตัวเองระลึกชาติได้ในหลายแสนชาติ
เห็นนรก เห็นเทวดาและพระพุทธเจ้า
ที่ผ่านมามีลูกศิษย์ลูกหา
ทั้งในและต่างประเทศให้ความเคารพสัทธา
ถึงขนาดเดินทางไปกิจนิมนต์แต่ละครั้ง
ต้องจัดเฮลิคอปเตอร์ส่วนตัวและมีรถรับส่งอย่างดีจนถึงวัด
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน